ท่านผู้ชมครับ เอาอย่างไรกันดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบตีกันในงานต่าง
อืม ค่ะ นี่ตอนสงครานนะ ที่ฉลองกันหลายหลายวันเนี่ย
ตีกันไปเจอกันที่โรงพยาบาลก็ไปตีกันที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอีก
จบสงกรานผ่านไปเออเงียบไปพักหนึ่ง ยังมีวันไหล เขายังไหลกันอยู่
นะ เมื่อคืนเนี่ยวันไหลวันไหลสงกรานที่ประทายนครราชศรีมา ค่ะ
มีคอนเสิร์ตวันไหลสงครานมันตีกันที่คอนเสิร์ตค่ะกู้ภัยเขาก็มาช่วย
เขาก็พาไปส่งโรงพยาบาลประทายอืมมันไปเจอกันที่โรงพยาบาลตีกันอีกฮะอืม
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับท่านผู้ชมครับช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
ควันล้มนี่เป็นอุปสรรคเหลือเกิน
พวกตัวเองที่บาดเจ็บมาที่โรงพยาบาล

แพทย์ทั้งพยาบาลโอ้โห หลบกันจ้าละวันนะครับ
คือวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เนี่ยไปมีเรื่องมีราวแล้วก็ทำร้ายกัน
ตีกันในงานคอนเสิร์ตวันไหลประทายที่นครราชศรีมานะครับเมื่อคืนนี้
หลังจากนั้นช่วงสักตีสองผู้ที่บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คอนเสิร์ตเนี่ยเขาจัดขึ้นที่ลานกิจกรรมตรงข้ามการไฟฟ้าอำเภอประทาย
แล้วก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นหลังจากนั้นทั้งรอปภของโรงพยาบาล
ตำรวจทหารก็มารองับเหตุทั้งสองกลุ่มที่ตีกัน
ก็แยกย้ายกันหลบหนีไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองนะครับ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตวันไหลประทายนะครับ
คอนเสิร์ตเลิกทั้งสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเจ้าถิ่น
คือกลุ่มวัยรุ่นอำเภอประทายอีกกลุ่มนึงมาจากต่างถิ่น
จากอำเภอชุมพวง เมาทั้งสองกลุ่ม ทะเลาะวิวาทกัน ค่ะ
แล้วก็ตีกันจนมีคนบาดเจ็บวัยรุ่นจากอำเภอประทายประมาณสิบกว่าคน
พาเพื่อนมาส่งที่โรงพยาบาลประทาย อืม เพราะว่าอยู่ใกล้ ค่ะ
แล้วก็รอดูอาการอยู่หน้าห้องฉุกเฉินหลังจากนั้นวัยรุ่นคู่อริ
ตีกันในงานคอนเสิร์ตจากอำเภอชุมพวงประมาณยี่สิบคน นะ
ก็พาเพื่อนที่บาดเจ็บมาส่งที่โรงพยาบาลเดียวกัน
ทำให้เกิดการเผชิญหน้าชกต่อยกันโยนเก้าอี้ใส่กันไปมา
แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ญาติผู้ป่วยต้องหนีกันหมดหลบกันหมดนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจทหารก็มารองับเหตุ
ก่อนที่พวกนี้จะฉวยโอกาสในการแยกย้ายกันหลบหนีไป
มาส่งโรงพยาบาลกำลังเย็บแผลอยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะ แล้ว
ว่ามันเคยมีเรื่องกันบ่แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันยางมันอะมันมาถามเลยว่าเอากับกูบ่ประมาณนี้
โอ้โหแสบจริงจริงนะครับนายเชิดศักดิ์มงคลสวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นรอปภของโรงพยาบาลประทายนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุตัวเองก็ออกเวรแล้วเหลือรอปภอยู่ที่โรงพยาบาลแค่สองคน
ก็เลยต้องช่วยกันนะครับเรียกรอปภที่ออกเวรไปแล้วยี่สิบกว่าคน
มาช่วยกันระงับเหตุนะครับแล้วก็มาดูแลความปลอดภัยของโรงพยาบาล
แจ้งตำรวจทหารให้มาช่วยด้วยนะครับใช้เวลาอยู่สักครึ่งชั่วโมงในการระงับเหตุ
กลุ่มวัยรุ่นที่ตีกันก็แยกย้ายกันหลบหนีกันไป
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ ไม่อยากให้เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
เจ็บ แต่ที่นี่พวกนี้ไม่ยอมมันดื้อ มันด่านมันเมามันอันธพาลนะ มันพยายามสิเข้ามาทั้งที่ตำรวจสายตรวจก็อยู่เด้สายตรวจสองสายสี่คน ครับ แต่ว่าเฮาก็ซอยกันควบคุมสถานการณ์ ต้องพยายามผลักดันออกไป กับบ่ได้มีพยานดอกย่ามทุกคนใจถึงทุกคน อืม
พลตำรวจรีวัชรินบุญคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา
บอกว่าได้สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ที่ก่อเหตุตีกันในโรงพยาบาลมาดำเนินคดีแล้วนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนเรียกกลุ่มวัยรุ่นจากอำเภอประทายที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิด
แล้วก็ในคลิปที่คนถ่ายไว้ได้มาสอบปากคำแล้ว
กำลังเรียกกลุ่มวัยรุ่นจากอำเภอชุมพวงมาสอบปากคำเช่นกันนะครับ
กำลังตรวจสอบด้วยว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดกี่คน
โดยทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นก็คือบุกรุกสถานที่ราชการ
แต่ไอ้ข้อหาตีกันเนี่ยทำร้ายกันอันนี้มันต้องแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายว่าจะ ว่าจะแจ้งกันเองไหมนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาได้วางมาตรการป้องกันวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
โดยจะขอความร่วมมือทั้งสามสิบสองอำเภอของจังหวัดห้ามมีการจัดคอนเสิร์ตกลางแจ้งในพื้นที่สุ่มเสี่ยง
เกิดการทะเลาะวิวาสของวัยรุ่น โดยเฉพาะพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอ
เพื่อป้องกันเหตุตีกันเกิดขึ้น

จริงเห็นใจคนในพื้นที่ที่เขาอยากจะจัดงานสนุกมีความสุขกันเนอะ

พูดจริงจะจัดตรงไหนก็ได้มันไม่ได้เป็นความผิดของการจัดงาน

ถึงบอกไงว่าคนจัดงานเวลามีเหตุแบบนี้ต้องฟ้องฟ้องให้ด่าเลย

แล้วก่อนหน้านี้เมื่อสิบเมษานะฮะก็เพิ่งมีเนี่ยเหตุวัยรุ่นยกพวกตีกันที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลห้วยแถลงที่โคราชอะ อ่า อื ม
เนี่ยฮะ ตอนนั้นก็จับเอาไว้ได้แปดคน ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บไปแล้วนะครับ
ก็ มันก็ไม่เข็ดหรอกพวกนี้ใช่ไหมถึงเวลาก็เมาคึกขนอง รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย